ก่อกำเนิดมาได้อย่างไรนะครับ
ก็มีการเตรียมการตั้งแต่การยึดอำนาจถูกไหมฮะ
มีการออกธรรมนูลออกคำสั่งออกกฎหมายอะไรต่าง
มาตั้งพรรคดูสอสอคนนี้คนนี้เนี่ย
ถูกดูดหมดเลยเนี่ยถูกดูดทั้งหมด

นอกจากซื้อแล้วข่มขู่ด้วยเพราะฉะนั้นผมถือว่าพรรคเนี้ยโอ้โห
ไม่มีที่ไม่ใช่พรรคประชาธิปไตยเลยนะครับ เป็นพรรคมารอะ ครับ
พูดตรงนะครับใครจะว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนี้นะครับ
แล้วทีนี้พวกเราเนี่ยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้น ครับ
ทำไมไม่เราไม่ร่วมมือกันนะครับนะต่อสู้กับเผด็จการอำนาจทหาร
ที่ครอบคลุมอยู่ไม่ชอบด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นผม อืม ค่ะ

ก็ในหลวงบอกให้ยกย่องคนดีสนับสนุนคนดี

ก็นั่นพรรคมารเราก็นี่พรรคประชาธิปไตย
เรา มาเลือกตั้งนี่
ด้วยระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตย

นี่เราผมก็ตั้งพรรคผมก็ลงสมัครทำอะไร

แต่พรรคมารนั่นนะไม่ยอมให้ตรวจสอบคุณสมบัติ

แล้วบอกไม่ใช่ตรวจสอบก็ไม่ยอมตรวจ
นะ นะครับ แล้วอย่างนี้นะ โอ้ โห อ่า

ขอเชิญนะขอชวนไปปัดอยู่ด้วยกันดีกว่า
อันนี้ประชาธิปไตย ทั้งนั้นนะ ตรงๆนะ อันนี้หนึ่งคุณนิพิษรับไหมฮะรับไหมครับ โอเคค่ะคืออย่างนี้ครับอย่างอย่างผมเรียนเบื้อง

ธิปไตยต่างกัน ประชาธิปไตยต้องมีธรรมาภิบาลด้วย นะครับ อืมครับ
ถ้าเรามีเสียงข้างมากแล้วทุจริตเนี่ยไม่ว่าพรรคไหนผม
ไม่เอาด้วยนะ มันต้องมีธรรมาภิบาลด้วยอืม

ท่านคิดว่าที่ซื้อซื้อมาท่านยังถูกดูดไปยี่สิบเจ็ดคนเลย
เบต ดูไปยี่สิบเจ็ดคนท่านยังจะยอมรับกันเหรอ โอเคค่ะ โอเค ขออนุญาตนิด

พรรคเพื่อไทยถูกดูดไปเท่าไหร่สี่สิบกว่าคน

พูดพอดีเลยคุณกรวี เรื่องของการซื้อการดูดคุณว่า
ยังไงฮะ เริ่มเริ่มเริ่มจะเห็นบรรยากาศของการปรองดองขึ้นมา นี่เรากำลัง กำลังหาทางปรองดอง แสดงว่ามาถูกเวที แล้วแล้วเราคิดว่าเนี่ยเรา
รวมกันได้หมดเนี่ยนะ ใช่ไหม ประชาธิปไตยทั้งนั้นนะ ครับ ค่ะ คุณกรวีครับคือคือคือหลักอย่างนี้ก่อนนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกพรรคที่นั่งอยู่บนเวทีตรงนี้นะครับ
คือถ้าเราไม่เคารพเรื่องของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ครับ
เราไม่เสนอตัวเองเข้าไปสู่การเลือกตั้งนะครับ
ก็ไปยึดอำนาจไปอะไรก็ว่าไปนะครับ
ทีนี้เราเข้ามาสู่ในกระบวนการของการเลือกตั้งเนี่ย
ยอมรับเรื่องของระบอบประชาธิปไตยแล้ว
เรื่องของระบอบประชาธิปไตยสิ่งที่พักนะครับ
วันก่อนท่านหัวหน้าอนุทินก็เพิ่งจะพูดไป
ว่าเราต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นหลัก

เมื่อมีการเลือกตั้งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ

หนึ่งเราต้องฟังเสียงประชาชนเป็นหลัก

แต่คอยใครจากไหนก็ไม่รู้

ต้องให้สิทธิ์ประชาชนที่เขาเลือกตัวแทนผ่านเข้ามาเนี่ยนะครับ
เขาสามารถที่จะจัดตั้งกันเองก่อนได้ไหม
ผมคิดว่าหลักใหญ่เนี่ยเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
และเมื่อฝ่ายการเมืองเขาสามารถที่จะจับมือ
เพื่อที่จะสามารถที่จะรวบรวมเสียงนะครับ
แล้วก็เอาเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนได้เนี่ย

เคารพเสียงของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งเข้ามา

และอย่างที่บอกครับว่าเฮ้ยเสียงของประชาชนที่เขาผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ย

ถ้าหากว่าออกมาเฮ้ยเราอยู่ในฝั่งของประชาธิปไตย

ขออนุญาตคุณวัฒนะนิดนึงไหว้แล้วค่ะ อันนิดเดียว ไม่ไม่ผมผมขอ

เขาใช้กรณีเกิดความขัดแย้งระหว่างประชาชน
และความขัดแย้งนั้นนำไปสู่ความรุนแรงนะครับ
แล้วเขาก็เห็นว่าประชาชนที่นำไปสู่ความรุนแรง

เขาจึงนำเข้าไปสู่กระบวนการปลองดอง
แต่วันนี้คอนเทคของประเทศมันไม่ใช่เรื่องนี้
มันเป็นเรื่องระหว่างประชาชนกับรัฐแล้วนะฮะ
ที่มายึดอำนาจไปที่ฝ่ายนั้นแล้วจะสืบทอดอำนาจต่อ
มันจึงไม่ใช่เรื่องมาพูดกันเรื่องปลองดอง ครับ

เป็นการเลือกข้างมันจะสมารณฉันมันจะปรองดองได้เหรอฮะ
ระหว่างประชาธิปไตยเผด็จการเนี่ยมันต้องเลือกข้างฮะ
และระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการมันปรองดองกันไม่ได้
ถามคุณจตุพรเนี่ยมันปลองดองกันได้เหรอ ใช่ไหมคะคุณ

คือสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ย
คือเราต้องตั้งหลักก่อนว่า
ความเห็นต่างกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องความแตกแยก
การตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยถือว่ามีเสรีภาพซึ่งกันและกัน
ผมก็เกรงว่าไอ้ที่เราแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ความจริงไม่มีมนุษย์คนใดที่จะเป็นกลางได้เลยทางการเมือง
วันนี้เนี่ยนะครับผมก็สรุปความง่ายๆว่า มันมีสองข้างเท่านั้น ครับ

สองไม่เอาพลเอกประยุทธ์นี่ง่ายนิดเดียว
ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยในกระดานการเมืองนี้
เพียงแต่ว่าการเอาพลเอกประยุทธ์หรือไม่เอาพลเอกประยุทธ์
เราไม่ต้องมีการเผชิญหน้าไปตัดสินใจกันที่คูหาเลือกตั้ง
พรรคการเมืองใดนะครับ
ประกาศแนวทางชัดเจนหรือจะเป็นซ่อนแอบอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ถ้าประชาชนเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งวันนี้ถือว่าได้เปรียบคนอื่น
เพราะว่าเริ่มต้นด้วยสองร้อยห้าสิบที่ว่านี้นะครับ
ก็เลือกไปเลยตัดสินใจอย่างเป็นเสร็จเด็ดขาด ค่ะ
แต่ถ้าไม่เห็นด้วยนะครับอีกซีกนี่อีกซีกหนึ่ง

ซึ่งเนี่ยนะครับอีกซีกหนึ่งที่ต้องต่อกรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะต้องเดินไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากในระบบบัตรใบเดียว
เพียงแต่ว่าถ้าเดินไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็ต้องเดินไปถึง สองร้อยห้า
เพราะเนี่ยนะครับ ถ้ามิฉะนั้นเนี่ยนะครับ การครองประเทศในลักษณะการสืบทอดอำนาจ
วันนี้ก็พูดชัดเจนสารภาพสิ้นอยู่แล้ว ว่าสวที่ตั้งมาต้องควบคุมได้สิ
เพราะฉะนั้นตัวเองตั้งก็มาเลือกตัวเอง มันจะอ้างความเป็นประชาธิปไตยมันไม่ได้อยู่แล้ว
แต่อย่าได้กังวลว่าการไม่เลือกพลเอกประยุทธ์จะทำให้บ้านเมืองไม่สงบ
ไม่ใช่เพียงแต่ว่านะครับการเลือกภายใต้กติกาที่อายุติธรรมอันนี้ต่างหาก
ที่จะสร้างแม่บ้านเมืองเกิดความสงบขึ้นมา

ผมจะมีความเห็นอย่างนี้ ผมตั้งใจว่าตั้งความหวังไว้ว่าที่จะให้ข้ามความขัดแย้งไป
คือไม่ต้องลืม แต่เราต้องข้ามเราข้ามไปเพื่ออะไร
คือเพื่อประชาชนเพราะว่าเรามาคิดดูว่านี่สิบปีแล้วเนี่ย
อาการแบบนี้เริ่มมาอีกแล้ว อาการในเรื่องการปรองดองนี่ ค่ะ
อยู่ในกรรมการชุดนั้นกันทุกคนผมก็อยู่ทุกคณะที่ศึกษา

สิ่งที่ปกกล้าวค้นพบก็คือว่ามันเป็นทัศนคติเรื่องเรื่องประชาธิปไตยที่ต่างกัน
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนับเสียงข้างมากก็คือ ยุคนั้นก็คือเป็นพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมาก
ก็มีความคิดว่าระบบประชาธิปไตยเราได้เสียงข้างมากเราก็มีอำนาจปกครอง
อีกข้างหนึ่งเป็นเสียงข้างน้อยก็ถือว่า มันเป็นการเมืองแบบคุณธรรม
กลายเป็นรถไฟผมเคยพูดไว้ก่อนแล้วว่าวิ่งเข้าใส่บนรางเดียวแล้วพุ่งเข้าใส่กัน
ก็ชนกันแหละ ทีนี้ ขณะนี้เนี่ยถ้าเรามองเลยจากประเทศเราไปเนี่ย ครับ อ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศเรา มันเริ่มมีมันหลายประเทศมีการเมืองแบบ
เป็นสองขั้วอีกแล้ว คือเราจะสนใจแต่ว่าประยุทธ์ไม่ประยุทธ์พรรคนู้นพรรคนี้ คือเราจะสนใจแต่พวกเราได้ยังไง ประชาชนที่เขารอการเลือกตั้งอยู่เขารอมากี่ปีแล้ว
ห้าปีก่อนหน้านี้เขาจะเลือกแล้วเขาอยากจะให้มีรัฐบาลอยากให้มันเย็นลงสักที

ดังนั้นเนี่ยผมห่วงแต่ว่าทำท่าจะเป็นเหมือนไม่มีทางออกอีกแล้ว
ผมผมหวั่นใจจริงๆแล้วก็ เราเราไม่อยากให้มีปัญหาพวกผมมาเกรงใจประชาชนอยู่ แล้ว

แต่ลุงเนี่ยไม่เคยเกรงใจประชาชนเลือก ตั้งอะไรยังมีม สี่สิบสี่ อยู่ในมือ เนี่ยมันเลือกอะไรอะ อ่า คือคือ เราไป ยึดติดกับบุคคลเราไปยึดติดกับท่านประฮะ
ยึดเราไปยึดติดกับพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้น แต่เราไม่ยึดว่าประชาชนเขาต้องการอะไร มันเป็นปัญหานะ ครับ อ่าขอ ต่อมาที่ เอาแบบ นี้วันที่ ยี่สิบสี่ ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจถูกต้อง